เลือกตั้งปี

คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.
ได้อำนวยความสะดวกให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือก

การขยายเวลาจากเดิมที่ปิดหีบในเวลา

ประชาชนและพรรคการเมืองต่างเห็นด้วย
เพราะไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาการจราจรติดขัด

โดยกรกตคาดว่าการขยายเวลา
เพิ่มตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากกว่าทุกครั้ง
ที่เฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบ

เสียอาจจะตกอยู่กับเจ้าหน้าที่
ที่อาจจะเกิดความยากลำบากในการเตรียมงานมากขึ้น
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่สามารถบริหารจัดการได้
เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่เกิดความเหนื่อย
หรืออ่อนล้าเกินไป เวลาปิดหีบเลือกตั้งที่นานถึง เก้า ชั่วโมงนั้นไม่ใช่
เรื่องแปลก เพราะมีหลายประเทศที่ปิดหีบการใช้สิทธิ์ลงคะแนนใน
เวลา สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบนาฬิกา และ ยี่สิบสองนาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่น เช่นสหรัฐอเมริกา ปิด
หีบการลงคะแนน สิบแปดนาฬิกา
บางมลรัฐปิดหีบในเวลา ยี่สิบนาฬิกา และ
ญี่ปุ่น ปิดหีบการลงคะแนน ยี่สิบ นาฬิกา
สำหรับการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีหน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศ เก้าหมื่นห้าพัน หน่วย
เมื่อถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาปิดหีบ

คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง

นับคะแนนอย่างเปิดเผยที่หน่วยเลือกตั้ง

ครั้งนี้ประชาชนจะได้รับบัตรเลือกตั้ง

ได้กาเลือกผู้สมัครในดวงใจ

หรือทราบคะแนนของทุกหน่วยเลือกตั้งอย่างไม่
เป็นทางการในเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา